เรื่องนี้กันบ้างการสร้างอาชีพสร้างรายได้

หนุ่มหน้ามนต์คนอารมณ์ดีคุณจูด้ง

เขาจะพาไปดูอาชีพการเลี้ยงตัวอ้นสร้างรายได้อย่างดี
อยู่ที่ไหนล่ะติดตามกันเลยครับ
หือยากจริงๆ เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แหมอยู่กับผมจูด้งครับ
วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี
เพราะผมมีนัดกับคุณหมอท่านหนึ่งไหมครับ
ว่าจะพามาดูฟาร์มสัตว์แปลกที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
มาถึงก็โดนให้ปอกข้าวโพดแบบนี้เลยครับ
ว่าแต่คุณหมออยู่ไหนกันล่ะครับ
โอ้นุ่นน้องแม่ทองพันช่าง
นะพี่นาขอสั่ง

โกนบวชใจ
วันนี้เรานา
พี่โคราชน้องระวังใจ

ไตร สวัสดีคร บโอ้โหสวัสดี ครับโอ้ ยกำลังเพลินัเลยเอ้า

อันนี้เป็นอ้นใหญ่มันจะมีอ้นเล็กอ้นกลางอีกอย่าง
แล้ววันนี้ทำไมถึงให้ผมปอกอันนี้ล่ะฮะ
อันนี้เป็นอาหารของอ้นเลยครับ
แล้วก็จะมีอ้อยแล้วก็จะมีไม้ไผ่มี มันเทศครับ โอ้

ปลูกไว้อยู่ในไร่ครับในส่วนนี้ครับ
ไปครับไปไปตัดอ้อยกัน

ใช้แรงไปเยอะเลยครับวันนี้
แต่งานยังไม่หมดเท่านี้นะครับ
ตัดมาแล้วก็ต้องเอาไปหั่นเป็นท่อนอีกครับ

เยอะขนาดนี้เลี้ยงอ้นยังไงครับเนี่ย
ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องให้อาหารเช้าก่อน

อาหารก็คืออ้อยสองชิ้นนะครับข้าวโพดสองชิ้น
ใช่ครับ ไม้ไผ่สอง ครับ นะฮะแล้วก็ไม้ สองชิ้น

แบบนี้เขาซื้อไปกินหรือซื้อเพื่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงอะฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยมีใครซื้อเอาไปกิน
เพราะว่าถ้าฟังราคาแล้วจะตกกระใจ
พ่อแม่พันธุ์คู่หนึ่งสองหมื่นอัพครับ
โดยเฉพาะสีพวกนี้นะ

ก็จะเริ่มต้นที่คู่หนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่น

ถ้าเป็นเผือกตาแดงก็คู่หนึ่งเกือบแสน
คุณผู้ชมดิ

แล้วอย่างปีนึงเขาให้ลูกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ปีหนึ่งพี่ผสมได้แม่หนึ่ง
บางทีสามคอกบางทีสี่คอกมันไม่เหมือนกัน
แล้วการให้ลูกก็หนึ่งตัวยันเก้าตัวครับ
นอกจากเรื่องการให้อาหารและการดูแลแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้

เดี๋ยวตามไปดูพี่เมธีอาบน้ำตัวอ้นกันดีกว่าครับ
ถ้าสมมุติใครสนใจจะติดต่อเลี้ยงน้องอ้น

ลูกทุ่งหมอขวัญเมธีเมืองราช

ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก แปด เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ โอ้โห ดูดูดู

พิธีกรของเราคุณจูด้งก็น่ารัก
พิธีกรสายโตลงตรงคุณจูด้งนี่เอง
คุณไปตั้งฉายาให้เขา เอ้าทำไมอะ